การระบาดรอบนี้ยอมรับเลยนะคะว่าหนักหน่วงหนักหนาสาหัสมาก
เพราะฉะนั้นความคิดต่างมันก็แบ่งเป็นสองฝ่าย
เรื่องของการล็อกไม่ล็อก จังหวัดต่างนะฮะ ครับ
คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ก่อนหน้านี้ออกมาเสนอให้รัฐบาลบอกว่า
คือบางจังหวัดที่มันรุนแรงจริงควรที่จะล็อกดาวน์นะ
คือเจ็บแต่จบอะค่ะก็มีการเสนอไปที่นายกมีการเสนอไปที่ประชุมของสบคชุดใหญ่
ท่านจะต้องถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันก่อนที่จะเข้าไปในจังหวัด ห้า จังหวัดที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ
จังหวัดได้แก่สมุทรสาครชนบุรีระยองจันทบุรีตราดค่ะให้งดเดินทางเข้าออกในพื้นที่
ยกเว้นมีเหตุจำเป็นนะคะ คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขถึงขั้นออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวขอบคุณเลยนะคะ
บอกว่าผมต้องขอบคุณนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมสบค ที่ตัดสินใจตามข้อเสนอแนะของผมและกระทรวงสาธารณสุข
ในการที่จะให้ล็อกดาวน์ ห้า จังหวัดที่มีตัวเลขการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวนมาก แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะคะ
คุณสาธิตบอกต่อบอกว่าเข้าใจถึงผลกระทบของการใช้มาตรการดังกล่าวทั้งเรื่องของชีวิตประจำวันและผลกระทบด้านเศรษฐกิจ
นี่เห็นไหม เจ็บสั้นๆดีกว่าปวดนานๆ คุณสาธิตบอกแบบนี้นะคะ ครับ
คุณสาธิตบอกต่อบอกว่าเข้าใจว่าประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสะดวกมีข้อจำกัดเรื่องของการเดินทางการใช้ชีวิตตามปกติ
แต่หากไม่ใช้วิธีนี้เพื่อควบคุมสถานการณ์ในระยะสั้นอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างทุกจังหวัดและได้รับผลกระทบในระยะยาว
ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์อสมและประชาชนที่ร่วมกันฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ด้วย
ไปดูเกาะล้านโมเดลครับคุณผู้ชมครับถ้าชุมชนของท่านเกิดปัญหาการแพร่ระบาดจะทำแบบนี้ไหม
เกาะล้านจังหวัดชนบุรีครับประกาศล็อกดาวน์ตัวเองครับปิดพื้นที่ตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ มกราคมนี้
โดยที่พักรีสอร์ทต่างจะต้องเคลียร์นักท่องเที่ยวออกให้หมด
แล้วก็งดรับนักท่องเที่ยวใหม่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
และให้ผู้ประกอบการนะครับแจ้งนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
กรุณาแจ้งกลับมาที่เกาะล้านด้วย
คนในพื้นที่เนี่ยงดเดินทางออกจากเกาะเลยนะครับ
แต่ถ้าจำเป็นจำเป็นก็ต้องป้องกันตัวเอง
ตรวจบัตรประจำตัวประชาชนที่จุดคัดกรองพัทยา
หากบุคคลนอกเกาะจะเข้ามาต้องขออนุญาตครับ
และให้คนในเกาะเนี่ยรับรองซะก่อนนะฮะ

หากมีอาการภายในสิบสี่วันต้องไปพบแพทย์นะครับ
และหากไม่มีความจำเป็นก็ไม่ควรออกจากบ้าน
งดรวมตัวกันห้ามออกจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้า
นี่เขาทำกันในเกาะยังไม่หมดนะ

คนขายลอตเตอรี่จากพัทยาเข้าเกาะล้านโดยเด็ดขาด
ส่วนปรายศนีย์ขนส่งเอกชนได้เตรียมสถานที่รับของเอาไว้แล้ว
จะวิ่งกันกี่เที่ยวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถดูได้ทาง กราฟิกที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ
เรือขนส่งอาหารสดช่วงเช้านะฮะก็จะมีเรือเข้ามา
ห้ามบุคคลอื่นโดยสารมากับเรือนะ
นะครับร้านอาหารให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้น
งดการเคลื่อนย้ายแรงงานประเทศเพื่อนบ้านหรือแรงงานต่างด้าวที่ท่านใช้อยู่
ทั้งหมดนี้เกาะล้านเขาบอกว่าฝ่าฝืนมีบทลงโทษนะครับ
คุณสรศักดิ์ทองบ่งเพชรท่านเป็นเลขานุการชุมชนเกาะล้าน
ระบุว่าการล็อกดาวน์ครั้งนี้ไม่ใช่คำสั่งของทางราชการแต่อย่างใด
แต่เป็นมติของชุมชนเกาะล้านเองเพื่อให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดจากโรคโควิด สิบเก้า

ครับก็ไม่ใช่แค่เกาะล้านนะฮะหลายจังหวัดเองก็มีการประกาศ
บุคคลที่เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสีแดงเนี่ย
ต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็กักตัว สิบสี่ วันเพื่อดูอาการด้วย
อย่างเช่นจังหวัดนครราชศรีมาสุรินทร์เชียงรายชัยภูมิเนี่ย
เขากำหนดเลยว่าใครเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงควบคุม
คือพื้นที่สีแดงยี่สิบแปดจังหวัด
จะเข้าไปที่จังหวัดเขาเนี่ยคุณต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันนะ
ขณะที่สุโขทัยเองกำหนดให้ผู้ที่เดินทางมาจากเก้าจังหวัด
ก็คือกรุงเทพสมุทรสาครมระยองสมุทรปราการ
นนทบุรีชนบุรีจันทบุรีนครปฐมแล้วก็ตาก
ต้องกักตัวสิบสี่วันก่อนเข้าไปจังหวัดด้วย
อีกสิบเก้าจังหวัดที่เหลือให้เฝ้าดูอาการ
ส่วนอุบลกำหนดให้ห้าจังหวัดที่ต้องไปกักตัวก่อน
ออกไปที่อื่นเนี่ยก่อนเข้าอุบลเนี่ย
มีสมุทรสาครมรยองสมุทรปราการจันทบุรีชนบุรี
กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีแค่บางอำเภอ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจังหวัดที่มีการออกมาตรการ
แต่ว่าคุณผู้ชมถ้าจะไปไหนคุณเช็คก่อน
ว่าคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า

เขามีมาตรการในการให้คุณกักตัวหรือเปล่า
เพราะตอนนี้แต่ละจังหวัดเขามีมาตรการเข้มข้นแตกต่างกันออกไป
แล้วแต่อำนาจของท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดสามารถออกมาตรการที่มันเข้มข้นได้

ใช่เสียเที่ยวด้วยนะคะต้องไปกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันนะคะ
เอาล่ะหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ล็อกดาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม้ว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าประเทศไทยไม่มีการล็อกดาวน์ก็ตามนะคะ อ่า